สิ่งหนึ่งที่เมื่อวานี้คุณแม่ไปรับร่างของคุณแตงโม
และหลายคนก็เห็นหีบศพ

คือตอนที่การมีการเคลื่อนย้ายร่างจากที่โรงพยาบาลตำรวจ

สำนักข่าวแต่ละสำนักข่าวเนี่ยนะ
สนใจที่หีบบรรจุศพแบบคริสต์
ที่มีสีแบบอมชมพูชมพูอะค่ะ
แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะจริงคุณแม่ก็บอกกับนักข่าวเหมือนกัน
บอกว่าตอนแรกเนี่ยคือคุณแม่ก็ได้รับคำแนะนำ

เพราะว่านักข่าวไทยรัฐเองคุยกับคุณแม่อยู่ตลอดเลย
ว่าให้ประสานไปยังบริษัทสุริยาหีบศพ
เพื่อให้ทำหีบบรรจุร่างของลูกสาว

สีนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราทราบกันตั้งแต่ตอนจัดพิธีไว้อาลัยแล้ว
ว่าสีชมพูอ่อนสีโอรสเป็นสีที่คุณตังโมชอบมาก
ทีนี้ตอนที่คุณแม่เห็นหีบบรรจุศพเนี่ยนะ
คุณแม่บอกว่าอุ๊ยเป็นไปตามแบบที่ขอไว้เลย
คุณแม่ประทับใจนะและขอบคุณทางบริษัทสุริยาหีบศพด้วย
ที่ช่วยทำหีบบรรจุศพนี้ให้กับลูกสาว
แล้วก็ในหีบศพแบบคริสต์นี้เนี่ยนะคะ
ภายนอกดูเป็นสีแบบอมชมพู
ขอบเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเห็นไหมคะ

คุณแม่บอกว่าคุณแม่จะแอบเอาตุ๊กตาสีชมพู
ตุ๊กตาสีชมพูนี้มีความหมายกับน้องโมมากเพราะอะไร

ตุ๊กตาสีชมพูอยู่ตรงซอกคอของคุณพ่อโส
ตุ๊กตาตัวนี้คือตุ๊กตาที่คุณตังโมเนี่ย
ซื้อให้กับคุณพ่อโสตอนที่คุณพ่อโสรักษาตัว
ทีนี้พอหลังจากที่คุณพ่อโสเสียชีวิตไป
คุณตังโมรักตุ๊กตาตัวนี้มากนะ

ซึ่งคุณแม่บอกว่าแม่ไม่ได้เห็นอีกเลย
จนหลังจากที่มีข่าวการเสียชีวิตของคุณตังโม
เพื่อนของคุณตังโมเอาตุ๊กตาสีชมพูตัวนี้มาให้
คุณแม่ก็เลยบอกว่าคุณแม่ตั้งใจเลยนะ
เหมือนกับแบบเป็นตัวแทนทั้ง ทั้งของคุณพ่อโสด้วย แล้วก็ลูกสาวด้วย ก็เลยจะเอาตุ๊กตานี้ใส่ไปในโลงบรรจุร่างของคุณแตงโมด้วยนะคะใช่ค่ะอือฮึ ครับ เออคือ แล้วก็ใส่ไว้แล้วนะคุณแม่ บอกว่าเสมือนเป็นตัวแทนของพ่อโส

และน้องโมก็จะได้อยู่กับสิ่งที่เขารัก
ขอบคุณคนที่นำตุ๊กตามาให้ด้วย
นะก็บรรจุเข้าไปในหีบศพสีชมพูนั้นนะครับ
ใช่ค่ะฟังเสียงคุณแม่หน่อยนะคะ
ขอบคุณคนที่ไปค้นพบมาให้
เพราะน้องก็อยากได้ตุ๊กตาตัวนี้ด้วย

เขาก็รักตุ๊กตาที่เขาซื้อให้พ่อ
แล้วพ่อก็ เสียไป
ตุ๊กตาตัวนี้ก็อยู่กับคุณพ่อตลอด

แล้วนอกจากนั้นเราได้คุยกับคุณแม่
ถึงรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับหีบศพแล้ว

ใช่นะครับเพราะว่าหีบศพที่จัดทำให้คุณแตงโม
เป็นหีบศพที่ทางสุริยาหีบศพเขาจัดทำให้นะ
เป็นหีบศพแบบคริสต์แบบสี่เหลี่ยม

จะมีทั้งแบบหกเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยม
ของคุณแตงโมเป็นแบบสี่เหลี่ยม

ความโค้งความมนต์ความอะไรแบบนี้พิถีพิถันมาก
แล้วก็สี สีเนี่ยแปลก
ธรรมดาจะมีสีขาวหรือไม่ก็เป็นสีไม้สัก
สีน้ำตาลอะไรแบบนี้แต่อันนี้เป็นอมชมพูแบบตุ่นเนี่ยนะคะ
ทีนี้เข้าไปดูในเพจค่ะสุริยาหีบศพก็มีการให้ข้อมูลเอาไว้นะคะ
บอกว่าโรงศพเป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องเลือกลงศพให้กับคนที่คุณรัก
แล้วก็สร้างบ้านหลังสุดท้ายให้กับคนที่คุณรัก
เป็นสิ่งเดียวที่สามารถทำให้ผู้ที่จากไปได้
ดังนั้นทางสุริยาหีบศพขอเป็นกำลังใจให้กับญาติทุกท่าน
ในการส่งคนที่คุณรักไปสู่สุขติ
เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบ้านหลังสุดท้าย

และเมื่อวานในการนำร่างของคุณแตงโม
ไปที่นิติวิทย์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะฮะ
ปรากฏว่ามีเรื่องฮือหาเรื่องของรถตู้
ในการรับร่างของคุณแตงโม
รถตู้คันนี้นะฮะเป็นรถตู้ที่รับร่างของคุณอาเอกสรพงศ์ด้วย

ใช่ครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องฮือฮาเหมือนกัน
เรื่องของอายุของคุณแตงโมกับอายุของอาเอกสรพงศ์
สลับกันคุณตังโมอายุสามสิบเจ็ดอาเอกสรพงศ์เจ็ดสิบสาม
นั่นสิครับเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องฮือฮานะครับคุณผู้ชมฮะ
อย่างที่เห็นไปนะครับว่ามีการเคลื่อนร่างของคุณแตงโมนะฮะ
ไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ออกจากโรงพยาบาลตำรวจไป
รถตู้ที่รับร่างของคุณแตงโม
เป็นรถตู้โตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนป้ายแดงครับ
กไก่สี่ห้าหกสี่นนทบุรี
ซึ่งก็เป็นรถตู้ของสุริยาหีบศพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีแหละครับ
และเป็นคันเดียวกันกับที่ใช้รับร่างของ
คุณอาสรพงษ์ชาตรีหรือว่านายกรีพงศ์เทียมเสวดนะครับ

จากโรงพยาบาลบำรุงราชไปยังสารากลางน้ำ
วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารด้วยนะฮะ
เป็นคันเดียวกันเลยหลายคนก็จดจ้อง
มองไปที่หมายเลขทะเบียนแล้วครับ สี่ห้าหกสี่ นะคุณนะ
นอกจากนี้นะฮะเมื่อมีการพิจารณาอายุ
ของทั้งคุณแตงโมแล้วก็คุณอาสรพงศ์
ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในวงการบันเทิงนะครับ
ที่เสียชีวิตในช่วงเวลาแบบใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับ
เพราะว่าทั้งคู่มีอายุอยู่ที่ตัวเลขที่สลับกัน
คุณแตงโมอายุสามสิบเจ็ดปี
คุณอาสรพงษ์ชาตรีนะฮะอายุเจ็ดสิบสามปี

บรรดาแฟนคลับและคนทั่วไปเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า
เพราะว่านี่คุณวันนี้วันอะไร
วันนี้วันที่ สิบหก ค่ะ วันนี้ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ฮะ
คนก็เอาเลขรถเนี่ยนะฮะกับเลขอายุของคุณแตงโมและอาเอกเนี่ย
โอ้โหไปซื้อกันเยอะเลย เมื่อเช้าเนี่ยผมถามพี่ที่ทำงาน คุณ
บอกว่างวดนี้พี่ซื้ออะไรเขาบอกว่าซื้อสามเจ็ดสินะฮะนี่แหละครับ
เรื่องของเรื่องของหมายเลขเรื่องของตัวเลขต่างมันก็ตรงกับวันนะฮะ